มาดูเหตุคนร้ายหน่อยค่ะบุกไปที่ร้านขายของชำ
เอาอาวุธมีดไปด้วยครับแล้วเจ้าของร้านขายของชำ
เป็นคุณป้าแล้วอะอายุหกสิบปีคนร้ายก็ถามเลย
เงินมึงอยู่ไหนหลังจากนั้นคุณผู้ชมค่ะ
เอาอาวุธมีดจะทำร้ายป้าลูกสาวป้าเนี่ย
เห็นเหตุการณ์มาขวางทางมีดเอาไว้ลูกเนี่ย
ได้รับบาดเจ็บเป็นแผลชะกันเลยนะ คือลูกสาวเนี่ยไม่ได้กลัวตาย
เอาตัวมาขวางแม่นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดนะฮะ
ใช่ค่ะตอนที่คนร้ายก่อเหตุเสร็จแล้วนะ
คนร้ายมันก็ขี่มอเตอร์ไซค์เก่าเนี่ยหนีไปเลยเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ย
เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นคนร้ายลักษณะก็คือสวมเสื้อแขนสั้นสีแดงคาดขาว
กางเกงขายาวรีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปแล้วดูสิก่อนเกิดเหตุ
ก่อนเกิดเหตุคนร้ายเดินตามคุณป้าไปที่ร้านขายของชำของคุณป้าอ่า
อ่าแล้วก็เนี่ยคุณผู้ชมพอหลังจากที่เกิดเหตุเสร็จแล้ว
ป้าเนี่ยโดนฟันมือก็ได้รับบาดเจ็บ ลูกสาวป้านะลูกสาวป้าโดนฟัน
ใช่ค่ะตัวตัวลูกสาวเนี่ยโดนฟันจนมือได้รับบาดเจ็บ
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะก็เนี่ยเราก็ต้องไปสอบถามข้อมูล
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในพื้นที่บ้านเด่นวัวที่อำเภอวังเจ้าที่จังหวัดตาก
นี่คือคุณป้านะคะที่เล่าเหตุการณ์ให้เราฟัง
เพราะว่าตำรวจเขาก็ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ก็ไปเจอคุณป้าเออไปคุยกับคุณป้าปานีสองศรีอายุหกสิบปี
คุณป้าเล่าให้ฟังแบบนี้ผู้ชายเนี่ยที่มาก่อเหตุ
อายุน่าจะสักประมาณสามสิบก็ขี่มอเตอร์ไซค์เก่ามาเลยนะ
ไม่รู้ยี่ห้ออะไรแต่รู้ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์สีดำอะ
ป้ายทะเบียนก็ไม่ได้ติดด้วย ไฟก็ไม่มีทั้งไฟหน้าไฟหลังนะ
มาจอดมาจอดที่หน้าร้านป้าอันนี้ก็คือร้านป้านะคะ แบบมืดตื้อแบบนั้นนะฮะ
แล้วทำทีป้าซื้อไฟแช็คหน่อยทีนี้จังหวะนั้นนะคะ
ตอนที่ป้าหยิบไฟแชคให้นะคนร้ายมันก็เข้ามาประชิดตัวป้า
แล้วก็ตะโกนขู่ไงว่าเงินมึงอยู่ไหน
จังหวะนั้นเขาก็แย่งกันแย่งไอ้ตัวผ้ากันเปื้อนอะ
คุณผู้ชมคนร้ายมันเข้าใจว่าในผ้ากันเปื้อนนั้นน่ะ
น่าจะมีเงินซ่อนอยู่ เออทีนี้จนคุณป้าล้มลง ใช่ฮะ
คุณป้าก็ตะโกนลูกลูกช่วยด้วยช่วยด้วย
ลูกกับลูกเขยกินข้าวอยู่หลังร้านค่ะ
ลูกสาวเห็นแบบนั้นใช่ไหมรู้ว่าแม่ตะโกนเรียกแล้ว
จะทำร้ายคุณป้าลูกสาวเอาตัวไปขวางคมมีด
ที่คุณผู้ชมเห็นที่พื้นนั่นน่ะเลือดหยดเลยนะคะ
ครับโดนฟันเข้าที่มือขวาเป็นแผลเลย
เขาบอกว่าโอ้โหมือแทบขาดอะ ใช่
เป็นแผลชะกันหลังจากนั้นคนร้ายมันวิ่งหนีไปค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์เก่าหนีหายไป
แต่ไอ้สิ่งที่ทิ้งไว้คุณผู้ชมเมื่อกี้เห็นภาพแล้วใช่ไหม
รองเท้ารองเท้าข้างหนึ่งตกอยู่นะคะ
เดี๋ยวฟังคุณป้าเล่าเหตุการณ์หน่อยนะคะ
คะ
เข้าไปในร้านเลยอะนะเข้าไปในร้านเลยในบ้านเลยมันจะสวนแล้วหนูก็สวนออกมาเลยไง

ส่งไปแก๊สให้มันนี่บอกมึงมีตังค์ไหมมึงมีตังค์ไหมมันดึงไอ้
อยู่บอกกูไม่มี นายเอี้ยมมีตังค์ไหม
มี ข้างนี้มีข้างนี้แต่อีกข้างนี้ไม่มีเอาออกแล้ว ตอนนั้น

ไม่มีเออมันบอกมีตังค์ไหมบอกไม่มีไม่มี
ป้าอย่างนี้ มันก็นี่มันก็เลยก็เรียกลูกตุ๊กตาเอ้ยตุ๊กตามันมาปล้นเราเนี่ยมันมาปล้น
อย่างนี้เรียกลูกเนอะลูกมันก็วิ่ง
อืม
ตอนนั้นคุณป้าบอกว่าใส่ผ้ากันเปื้อนเนี่ยนะคุณ
แล้วผ้ากันเปื้อนมันก็จะมีกระเป๋าไงคุณ
ใช่ที่อยู่ข้างหน้าไงเขาก็คิดว่าในกระเป๋านั้นน่ะมันมีตังค์อยู่
ผ้ากันเปื้อนมีกระเป๋าอยู่นะครับ
แล้วก็คนร้ายมันคิดว่าคุณป้าซ่อนเงินไว้ในกระเป๋า
คุณป้าเล่าให้ฟังแบบนี้โอ้โหมันดึงจนป้าหงายหลังล้ม
แล้วป้าก็ตะโกนบอกชาวบ้านบอกลูกสาว
โกนให้ถึงเสียงไปให้ถึงลูกสาวบอกว่า
มีคนมาป้นกูมาป้นกูมาจะเอามีดแทงกูแล้ว
นี่แหละจนลูกสาววัยสี่สิบเอ็ดเนี่ยมาเห็นว่าแม่
คือคนร้ายกำลังเงื้อมือแบบนี้แล้วจะฟันป้า
ลูกสาวมาขวางไว้ลูกสาวก็เลยได้รับบาดเจ็บ

โดนตรงนี้ลูกสาวโดนตรงนี้ป้าตกใจมากเลยนะฮะ

ใช่แล้วพอเกิดเหตุการณ์แบบนี้นะ
ตำรวจก็เร่งแกะรอยคนร้ายเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปเจอเบาะแสนอกจากดูภาพจากกล้องวงจรปิดแล้ว
เมื่อกี้มีภาพที่ตำรวจเขาหยิบรองเท้า

เท้าแตะของคนร้ายเนี่ยมันตกอยู่ข้างหนึ่งด้วยคุณผู้ชม
แล้วประกอบกับพอมีเบาะแสตรงนี้แล้วใช่ไหม
มีพลเมืองดีมาแจ้งด้วยบอกว่าเนี่ยเจอมอเตอร์ไซคันนึง
เป็นมอเตอร์ไซค์เก่าไม่รู้ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์ต้องสงสัยหรือเปล่า
ตำรวจก็ถามว่าอ้าวมอเตอร์ไซคันนั้นจอดอยู่ตรงไหน

ทีนี้ก็บอกว่าอ๋อคุณตำรวจจอดอยู่ข้างสวนมะนาวน่ะ
อยู่ห่างจากร้านคุณป้าน่ะประมาณสามกิโล
ตำรวจเลยไปนี่ดูไปเจอมอเตอร์ไซคันนี้ค่ะ
ก็ดูว่ามันใช่ไหมมันคล้ายหรือเปล่า
ปรากฏว่าจากมอเตอร์ไซค์ก็แกะรอยไป
ว่าเจ้าของเนี่ยคือนายสรศักดิ์สิริเวศอายุสามสิบเอ็ดปี

ที่ออกมาส่องกบส่องอึ่งแถวนี้
แล้วก็บอกว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซคันนี้มาจอดไว้
แล้วมันก็ถอดเสื้อออกแล้วมันก็ไปซ่อนตัวในท่อระบายน้ำ
ก็งงเหมือนกันก็เลยมาแจ้งให้ตำรวจได้รับทราบนะครับ
ตำรวจจนตามเจอตัวได้นายสรศักดิ์
เมื่อเช้าค่ะไปจับกลุ่มเลยที่บ้าน
เป็นบ้านแม่ของนายสรศักดิ์เนี่ยนะคะ
หลังจากนั้นก็คุมตัวสรศักดิ์ไป
อันนี้ตอนคุมตัวจะไปโรงพัก
ปรากฏว่านายสรศักดิ์เนี่ยเขาก็บอกว่า
มอเตอร์ไซค์ที่คุณตำรวจเจอของผมเอง
แล้วตำรวจก็ถามว่าเอาแล้วไปก่อเหตุทำไม
ไปฟันลูกเจ้าของร้านขายของชำทำไม

ผมไม่รู้อะไรผมรู้แค่มอเตอร์ไซค์เนี่ยมอเตอร์ไซค์ของผม
ทีนี้ตำรวจค่ะเอาพยานมาชี้ตัว
เสื้อผ้าเอ่ยเข็มขัดเอ่ยที่สวมในวันก่อเหตุเนี่ย
พอเห็นหลักฐานแบบนี้นายสรศักดิ์ก็ต้องก้มหน้าค่ะ
แล้วก็รับสารภาพเพราะว่าจำนวนกับหลักฐาน
ทีนี้ตำรวจก็เลยคุมตัวนายสรศักดิ์ไปชี้ว่า

ฟันลูกเจ้าของร้านขายของชำเนี่ยนะ

รวมถึงนำตัวนายสรศักดิ์ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ร้านของคุณป้า
นี่ถือว่าเป็นคดีที่ตำรวจตามคนร้ายได้เร็วมากเลยนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าหลังจากเกิดเหตุแล้วใช้เวลาประมาณสิบเอ็ดชั่วโมงเท่านั้นเอง
ตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
แล้วผู้เสียหายทางคุณป้าแล้วก็ลูกสาวนะบอกว่าโอ้โหขอบคุณมากเลย
ที่ตำรวจตามจับกลุ่มตัวคนร้ายได้
ส่วนตอนนี้ลูกสาวของคุณป้าเนี่ยก็รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลวังเจ้านะคะครับ